ลุงรอปภคนนี้คุณผู้ชมคือเวลาที่แกเมาแกชอบพกมีด
แล้วพกมีดอย่างเดียวไม่พอนะเดินไปเอามีดไปจี้คอเขาอะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูสภาพคนที่ถูกเอามีดจี้คอ
และคนที่เอามีดไปจี้คอเขาสภาพนี่ต่างกันเลยนะ
เดี๋ยวดูคนแรกก่อนคนที่โดนเอามีดจี้คอ
นี่พอตำรวจเขาได้รับแจ้งนะว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
มีผู้บาดเจ็บด้วยก็ไปตรวจสอบ
อันนี้ที่ร้านขายของชำผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือนายวีรวัตรพรมชัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่เงยหน้าให้ดูที่คอเนี่ย
เพราะว่าโดนลุงรอปภเอามีดมาจี้เป็นอะไรมากไหม
พี่วีรวัตรได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ

ใช่นี่ตอนที่ตำรวจไปที่ริมถนนสุขสวัสดิ์นะที่พระประแดงสมุทรประการ
ส่วนอีกคนนึงคนที่เอามีดไปจี้คอเขา

อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้เปิดภาพผิดนะคุณผู้ชม
นี่แหละคือสภาพของคนที่เอามีดไปจี้คอเขา

เลือดอาบเลยอะนี่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ
คนนะคนซ้ายเนี่ยคือโดนเอามีดจี้คอ
คนขวาคือคนที่เอามีดไปจี้คอเขา
คนขวานี่คือลุงเชาตากิมนอกอายุหกสิบห้าปีค่ะ

หน้าปูดบวมปากแตกเลือดไหลออกมา
เพราะอะไรโดนอีกฝ่ายหนึ่งสวนกลับมา
คือลุงเช้าแกเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่แบบอ่าพูดจาไม่รู้เรื่องเมาไม้พูดจาอ้อแอเลยแหละ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดมีดมาก่อนมีดเนี่ยยาวยี่สิบห้าเซน
มาเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะ
แต่ไปถามคนที่โดนจี้ก่อนโดนเอามีดจี้คอคือพี่วีรวัตร
เล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นผมออกไปที่ร้านขายของชำ
เห็นแล้วแหละลุงเช้าแกเดินตามหลังมาแล้วแกเมา
เมาแล้วแกก็พูดอะไรไปเรื่อยพูดอะไรไม่รู้
ผมก็เลยหันไปลุงเมาแล้วไปนอนไป
หลังจากนั้นลุงควักมีดมาจี้คอผมเลย
ผมก็เลยมือปัดมีดไงแล้วก็ต่อยกัน
ลุงแกเนี่ยนะเป็นแบบนี้ประจำโอ้โหดูเลือดสิคุณผู้ชม
คนในซอยเนี่ยเคยโดนลุงเนี่ยเอามีดไปจี้หลายคนแล้ว
เวลาเมาเนี่ยพกมีดติดตัวตลอดเลย
และนี่พอเราคุยกับทางคนโดนจี้แล้วนะ
ไปถามคนที่ไปจี้บ้างก็คือลุงเช้า
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยเชื่อไหม
ยังไม่รู้ด้วยว่าที่ไอ้หน้าตัวเองปูดบวมเลือดออก
ไปโดนใครทำอะไรมาคิดว่าโดนลูกหลานทำร้าย

เดี๋ยวฟังลุงรอปภที่ไปเอามีดจี้คอเขาก่อน
ทำไมหน้ายับอย่างนี้

ไม่รู้ แล้วลุงกินเหล้ามาเปล่า เพื่อนกันเนี่ย

ลูกหลานเนี่ยลูกหลานทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร แล้วลุง

ยังคิดว่าแบบลูกหลานเพื่อนมาทำร้ายอะ

พี่วีรวัตรว่ายังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ

เมาเสร็จเขาไปนอนเสร็จแล้วเขาก็มึงอย่าวุ่นวาย

จ่อคอเราเลยเหรอ แล้วเราทำไงต่อ ปัดออก อ๋อ ใช่ครับ ผมก็ปัดเลยครับ ครับผม ถ้าไม่ปัดก็

โอ้ยเนี่ยค่ะเห็นไหมเดินตามหลังมา
แล้วเอามีดมามันจะมาจี้คอพี่วีรวัตรเขา
ถามชาวบ้านนะชาวบ้านบอกว่าลุงชาวแกเพิ่งมาเป็นรปภ.
แกอยู่คนเดียวกินเหล้าประจำ

ก่อนหน้านี้นะพอไปมีเรื่องกับชาวบ้าน
ก็โดนทำร้ายเหมือนกันอยากให้ตำรวจเนี่ย
เหมือนกับเอาตัวลุงเช้าไปจัดการหน่อย
ดำเนินคดีหน่อยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ